เพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตของภาครัฐด้วย
สำหรับกรณีที่มีนักศึกษาไปฝึกงาน
แล้วก็ไปค้นเจอถึงเรื่องของการทุจริตโกงเงิน

รายได้น้อยเพราะว่ามีการให้เขาไปปลอมลายเซ็นกันแบบนั้น
ทีนี้มันมีเรื่องที่นักศึกษาคนนี้ออกมาเปิดเผยอีกว่า
เธอถูกกลุ่มอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยทำอย่างไร
สำหรับสิ่งที่เธอทำที่เธอคิดว่ามันถูกต้อง
แต่อาจารย์กลับมองว่าสิ่งที่ทำนั้นมันผิด
แล้วเรื่องนี้สรุปแล้วเนี่ยสังคมมองแบบไหน

กับขีดเส้นใต้เมืองไทยและคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ข่าวที่คุณมิ้นโปรยทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้
กลายเป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ใหญ่หลายฉบับวันนี้
ท่านดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ในจอตอนนี้สิครับ
นี่น้องแบมสุดสะเทือนใจ
อาจารย์สั่งกราบเท้าคนผิด

บอกว่าสั่งกราบเท้าปูดโกง

โดนอาจารย์ทุบหลัง
นิสิตสาวแฉโกง
ถามหาว่าทำเรื่องวุ่นวาย

เห็นหัวข่าวนี้ความดันขึ้นเลยครับ

ที่นางสาวปนิดา
ยศปัญญาออกมาเปิดเผยนะครับ

จะสรุปข้อมูลการสอบสวน

มีคนมองตนเองในหลายมุม
โดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม

จนมีเรื่องต่างขึ้นมา

ให้กำลังใจว่าทำถูกต้องแล้ว

ผู้ที่กระทำก็ควรที่จะได้รับโทษ

โดยที่อาจารย์ของเรานั้น

มีการนำข้อมูลข่าวสาร

และท่านท่านฟังประโยคนี้นะ
แต่อาจารย์บอกว่านิสิตที่ไปฝึกงาน
ที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่ขอนแก่น

และเมื่อมีอาจารย์ได้ไปพบกับเจ้าหน้าที่
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริง
ก็ไม่รับฟังฝ่ายนักศึกษา
สั่งให้เรากราบเท้าเจ้าหน้าที่ที่แผมผิด
เพื่อให้เราขอโทษเพื่อให้เรื่องจบลงไป

แต่ด้วยความเป็นนิสิต
ที่เราร่ำเรียนมาตลอดทั้งสี่ปี
ได้รับการฝึกสอนจากคณาจารย์
ให้ยืนยันบนความถูกต้อง
และสู้เพื่อคนยากคนจน
ในการเป็นนักพัฒนาชุมชนที่ดี
เรื่องนี้จึงมีการส่งเรื่องร้องเรียนไปยังคอสช.
จนเป็นที่มาของการสอบสวนดังกล่าว
อีกช่วงหนึ่งที่คุณปนิดาบอกกับนักข่าว

และปปทเริ่มลงพื้นที่เริ่มสอบสวน

หัวหน้าภาควิชาได้เรียกตนเข้าไปในห้อง

ทำไมต้องทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น
นอกจากนั้นหัวหน้าภาควิชายังได้ใช้มือทุบหลังสองครั้ง
เหมือนจะระบายอารมณ์
ซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทุบตีด้วย
ทั้งที่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ท่านฟังข่าวนี้แล้วท่านรู้สึกยังไง
ผมคิดว่า รู้สึกตรงกันว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น
กับสถาบันการศึกษา ในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
นึกไม่ถึงหรอกครับว่าคนที่เป็นครูบาอาจารย์
คนที่บริหารมหาวิทยาลัยจะเป็นอย่างนี้
อกจากไม่ส่งเสริมให้นักศึกษาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้ว
ยังสนับสนุน ยังกลบเกลือน ยังจะเอาลงโทษกันอีก

ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือ
คนคิดว่ากงการไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของเรา
อย่าไปยุ่งอย่าไปแส่ คนโกงมันถึงได้ใจไงครับ
แต่ครั้นวันหนึ่งพอนิสิตนักศึกษา
ซึ่งเขาเป็นต้นกล้าของสังคม พันธุ์ใหม่

ได้รับการตำหนิจากคนโกงเนี่ยเราเข้าใจได้
แต่ว่าได้รับการตำหนิจากครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งขึ้นเพื่อให้สอนหนังสือเด็กอย่างเดียวนะครับ
แต่มหาวิทยาลัยเนี่ยต้องทำตัวเป็นที่พึ่งเป็นแก่นำของสังคม
เป็นแกนนำชุมชนเพราะในมหาวิทยาลัยเป็นที่รวบรวมของปัญญาชน
เป็นคนที่จะชี้อนาคตของประเทศชาติ
มหาวิทยาลัยไม่ใช่แค่สอนหนังสือแล้วนิ่งดูดายกับปัญหาสังคม
ฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเนี่ยรู้กันมาตั้งนานแล้ว
ว่าที่รัฐเอาเงินภาษีไปสนับสนุนให้มีมหาวิทยาลัย
เราก็หวังพึ่งว่าให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นแกนนำในการต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้น ที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัย ระดับ
ระดับอธิการบดี ระดับหัวหน้าภาค จึงทำอย่างนี้ กับสิ่งที่เกิดขึ้น
คนประเภทนี้ไม่ควรเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัย
คนประเภทนี้ไม่ควรเป็นครูบาอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัย
เบ้าหลอมผิดหมด สังคมจะแย่กันไปหมด
ฉะนั้นสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่า อยากเห็นสื่อขุดคุย
เปิดตัวเปิดโปรงเปิดหน้า อธิการบดีออกมาครับ
หัวหน้าภาควิชาคนที่ หนูปฏิดาว่าเนี่ย
ไประบายไปว่าเธอไปทำอย่างนี้ยังไงแล้วทุบหลังเธอ
ข่าวนี้ทิศทางข่าวต้องจับไปตรงนี้
เปิดโปรงอธิการบดีหัวหน้าภาควิชาครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องออกมาสิครับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าหนังสือพิมพ์ยังไม่เห็นหน้าในโทรทัศน์ ว่า
คนเหล่านี้เป็นยังไงคนเหล่านี้ควรจะได้รับการประนามจากสังคม
แย่มากครับ ไม่ควรเป็นผู้บริหารสถานศึกษา
ฉะนั้นเราอยากเห็นเรื่องเหล่านี้ว่าจะได้รับการแก้ไขยังไง
เราไม่ปลูกฝังแล้วยังลบล้าง ให้เด็กไม่ต่อสู้กับทุจริตคอร์รัปชัน
ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ควรจะหายไปกับสายลม
ขอฝากไปถึง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเถอะครับ
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านหายขวัญภาวะหรือยัง
จากที่ออกมาพูดเรื่องนาฬิกาบิ๊กป้อม แล้วสองวันต่อมาต้องลุกมาขอโทษ
กระทรวงศึกษาธิการจะไม่ต้องนิ่งเฉยกับเรื่องนี้
กระทรวงศึกษาธิการต้องสั่งตั้งกรรมการสอบอธิการบดี
สอบหัวหน้าภาควิชาสอบครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างให้สังคมได้เห็นว่า
สถาบันการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นที่พึ่งของสังคมได้
วันหนึ่งเมื่อนิสิตนักศึกษาเขาลุกขึ้นมาต่อสู้
เขาควรจะได้รับกำลังใจจากมหาวิทยาลัย
นี่ผมก็เห็นองค์กรอื่นเยอะแยะ ที่ ไปให้กำลังใจ
นิสิตคนนี้ ไปชื่นชมไปมอบโล่ให้ มีที่เดียวเท่านั้นที่ไม่ให้กำลังใจ
นิ่งดูดายและตำหนิเธอคือสถาบันที่เธอเรียนอยู่เอง
แล้วจะตั้งมหาวิทยาลัยไว้ทำไม
เรื่องนี้สังคมไม่ยอมครับ
เรื่องนี้ถ้ากระทรวงศึกษาธิการไม่ทำอะไรกับอธิการบดีคนนี้
ผมว่าสังคมก็จะรู้สึกผิดหวัง
คนไทยผิดหวังคนที่ปราบปรามคนที่ร่วมงานกันต่อต้านคอลลับชั่น
นายกก็ไปร่วมงานเองทุกปีเครือข่ายต่อต้านคอรับชัน
เรียกร้องให้คนให้ความสำคัญกับคอรัปชั่น
แต่ว่าระดับอธิการบดีมหาวิทยาลัย
ระดับหัวหน้าภาควิชาที่สอนหนังสือ
ระดับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
นิ่งดูดายแล้วกลับตำหนินิสิตนักศึกษาที่ออกมาต่อสู้
เลิกไปเถอะครับ การต่อต้านคนโกงนโยบายต่อต้านคนโกง
อย่าทำเลยปากว่าตาขยิบ
เรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าไม่มีใครทำอะไร
ที่หนูปฏิดาออกมาพูดเนี่ย
ผมว่าสังคมไม่ยอม รายการนี้ก็จะไม่ยอม

จนกว่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่างครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
น่าคิดนะคะว่าสรุปแล้วนักศึกษาหรือตัวคณาจารย์กันแน่ที่ทำให้มหาวิทยาลัยเสื่อมเสียชื่อ เสียง นั่นสิ
นั่นสิ อันนี้จะเป็นตัวอย่างจะเป็นตัวอย่างแล้วจะ ผมว่าสังคมรับไม่ไหว
รับไม่ไหวผู้หญิงคนนี้เขาต่อสู้ แล้วเธอยอมเจ็บตัวนะ สารพัดนะ ค่ะ
แต่ว่าได้รับการตำหนิจากครูบาอาจารย์ที่สอนเธอเนี่ยเธอเธอจะรู้สึกยังไง
คุณผู้ชมอย่างที่คุณสุภาพบอกนะคะว่าเรื่องนี้สังคมต้องไม่หยุดตาม
รายการของขีดเส้นใต้เมืองไทยรวมถึงไทยรัฐทีวีเองก็ไม่หยุดตามเหมือนกัน
เพราะว่ามันถือเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องของจิตสำนึก
จริงแล้วสถาบันควรจะเชิดชูเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วยซ้ำไปว่ากล้าทำแบบนี้
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบันด้วยซ้ำไป
ต้องติดตามกันต่อและเราก็จะไม่ยอมจะเกาะติดกันต่อไปนะครับ